ส่วนที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่พอถอก็คือพิสูจน์หลักฐานในชันสูตรศพนางประพัดศรปาธานนะคะ
ถูกแทงเสียชีวิตในบ้านพักย่านหนองจอก
สาเหตุคาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงและผู้ต้องสงสัยตอนนี้
ก็คือแฟนนุ่มเป็นชาวปากีสถาน
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้ว
สำหรับหนุ่มปากีสถานรายนี้ค่ะ
จากกรณีที่นางนภศรบาธานอายุ สามสิบเก้า ปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตภายในบ้านพักย่านน้องจอกเกอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือกลางดึก สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานหนองจอก
ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ก่อนที่จะเดินทางไปขออำนาจศาลมีนบุรี

ซึ่งต่อมาศาลได้อนุมัติหมายจับนายเมียนวากัสอามัด
อายุยี่สิบเจ็ดปีสัญชาติปากีสถาน
เป็นอดีตแฟนของผู้ตายในข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณหน้าหมู่บ้านกิติชัยวิลล่าย่านน้องจอก
พบว่าเมื่อช่วงบ่ายสามครึ่งของวันที่เกิดเหตุ
ก็คือ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
นายเมียนได้เดินออกจากหมู่บ้าน
โดยสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีน้ำตาล

พร้อมสะพายเป้สีดำไปด้วยนะคะ
โดยก่อนจะเดินข้ามถนนมาได้เรียกแท็กซี่

แล้วก็ให้รถดังกล่าวไปส่งที่สนามบินดอนเมือง
ทีนี้ตำรวจก็สืบทราบต่อไปค่ะ
ถึงรถแท็กซี่ที่มารับนายเมียนนะคะ
สืบทราบทะเบียนแล้วก็ไปติดตาม
พูดคุยกับคนขับแท็กซี่ได้ความมาว่า
คนขับแท็กซี่รายนี้ชื่อนายสมชายผลเจริญนะคะ บอกว่ารับนายเมียนวากัสอามัดไปส่งที่สนามบินดอนเมืองจริง
ระหว่างทางมีการพูดคุยกันนะคะซึ่งนายเมียนบอกว่าจะไปทำธุระที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามตัวนะคะว่าไปที่ดอนเมืองเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปจุดจุดอื่นจริงหรือเปล่าค่ะ